มีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งแล้วก็อารวาสไปทั่ว

ล่าสุดเนี่ยไปก่อเหตุที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ไปทุบรถเขาเนี่ยเสียหายไปสี่คัน

พกปืนมาด้วยนี่ฮะ เหน็บเอวมาเลยนี่เดินแบบ ดุดันไม่เกรงใจใคร มาดมั่นมากเลยนะคะ
เห็นไหมมุ่งหน้าไปยังอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
แล้วไปทุบรถเขาในอู่เนี่ยเสียหายไปสี่คัน
นี่ฮะ ถือปืนแบบดูสิเห็นไหม
เขาป่วยไหมคะมีอาการป่วยหรืออะไรไหมคะ?

เพราะสุดท้ายเนี่ยญาติพี่น้องครอบครัวเขาบอก
เขามีอาการทางจิต แต่ประทานโทษฮะ อืม
คนที่เขาประสบเหตุเขาบอกเขาไม่สนุกด้วยนะแบบนี้เนี่ย ก็นั่นน่ะสิ

แล้วมีปืนด้วย นี่เจ้าของ อู่เขาก็เลย โทรแจ้งตำรวจนะครับ อ่าอันนี้น่าจะชัด ขึ้นแล้ว
ตำรวจก็มาจับได้กลางถนนเลย
นี่นะฮะแล้วมันหลายครั้งหลายหนฮะ
นี่ตรงนี้ที่มาจับได้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณจ๋าแจ่มสีนี่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่คลิปที่ถ่ายไว้ได้นะครับ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่อู่ซ่อมรถที่ถูกบุกเข้าไปแล้วดูรถเขานะฮะ
รถเก๋งคันสีเขียวถูกทุบกระจกหลังนะ
แตกหมดนะครับเป็นรูใหญ่อีกสองคันก็ถูกทุบกระจกแตก
เจ้าของอู่ตอนนี้ก็ต้องย้ายรถหลายคันไปไปอยู่อีกร้านหนึ่งนะฮะ
อีกอู่นึง กลัวจะถูกอีกนะครับ
มีร่องรอยกระสุนปืนบนหลังคาของอู่ด้วย
มียิงเข้ามาอย่างนี้อีกเห็นไหมนี่แสดงว่า
นอกจากมาทุบรถแล้วยังมายิงด้วย
เอาปืนมาไม่ใช่เอามาล้อเล่นไม่ใช่ปืนปลอม ยิงจริงๆ
ภรรยาของเจ้าของอู่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดเมษายน
ตอนนั้นเธออยู่ที่อู่กับสามี อยู่มีเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัด
พอเสียงปืนเงียบลงก็ออกมาดูกันที่หน้าอู่
ไม่เจอความผิดปกติอะไร แปดเมษายน
ไปทำธุระกันแล้วกลับมาที่อู่เจอรอยกระสุนที่หลังคาอีกหกเจ็ดนัด
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แจ้งความ เพราะยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนเช้าเก้าเมษายน มีตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
ซึ่งทางอู่เขาบอกเขาไม่รู้จริงนะ ว่าใครเป็นคนแจ้งตำรวจ
เพราะของเขาเขายังไม่ได้แจ้ง
จับไปเช้าตกเย็นฮะได้รับการปล่อยตัวเก้าเมษายนนะ
พอชายคนนี้ถูกปล่อยตัวออกมาเท่านั้นแหละ
ถือปืนบุกมาที่อู่เขาตามภาพในกล้องวงจรปิด
ถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย
คิดว่าทางอู่เนี่ยแจ้งตำรวจให้มาจับ
นี่ฮะเธอก็เลยตะโกนถามสามีเธอนะ
ตอนที่มาเนี่ยมาตะโกนถามหาสามีเธอ
แล้วก็มาทุบทำลายข้าวของในอู่
ตอนนั้นเธอก็กลัวกันกับสามีเธอก็พากันไปหลบหลบซ่อนในห้อง
ปิดไฟหลบเลยอะ ปล่อยให้เขาอารวาสทำลายทุบนู่นนี่นั่นไป
เพราะว่าพกปืนมาด้วยผู้ชายคนนี้ก็ยังเดินวนเดินเวียน
พังข้าวของทุบกระจกรถในอู่จนแตก
ทีนี้เขาแจ้งตำรวจจริงนะฮะ
ผ่านไปสามสิบนาทีตำรวจมาถึง
แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่อยู่แล้ว

สิบเมษายนวันรุ่งขึ้นผู้ชายคนนี้บุกมาที่อู่อีก

นี่วันที่สิบเมษายนนะฮะ

สามีอยู่ข้างนอก
แล้วสามีมองเห็นก็โทรมาบอกบอกนี่
คนนี้เนี่ยกำลังใช้ครีมตัดเหล็กตัดประตูรั้วอู่เนี่ยจะเข้าไปข้างในนะ

โชคดีเหลือเกินตำรวจมาจับตัวไว้ได้ทันฮะ
พอตำรวจมาเราถึงได้ออกจากที่ซ่อน
พอเราไม่แน่ใจว่าไอ้ช่วงที่เงียบไปแล้ว
หรือเขาจะแบบ นั่งซุ่มรออะไรหรือเปล่าอย่างนี้เราไม่แน่ใจก็เลย
พอเห็นตำรวจมาเราถึงได้ออกตำรวจเข้ามาเรียก
หวาดกลัวตลอดเลยแหละจ้ะตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่เคยแบบ
ไม่เคยสบายใจเลย ตั้งแต่วัน นั้นจ้ะ
ทีนี้คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้
ถึงต้องมาอารวาสที่อู่เขานะ ซึ่งความจริงตอนที่เขามีร่องรอยถูกยิงอะไร ค่ะ
ถ้าเขาจะแจ้งความก็ไม่ได้ผิดนะใช่ไหม แต่ทางนี้เขาบอกเขาไม่ได้แจ้ง ใช่ค่ะ
ไม่รู้ไปอารวาสที่ไหนด้วยมีคนแจ้งด้วยก็เลยถูกจับไป
พอปล่อยตัวมานี่มาอารวาสเพิ่มอีก เจ้าของอู่นะครับ
บอกว่าเขาเปิดอู่ที่นี่มาสิบปี ไม่เคยมีปัญหากับคนก่อเหตุเลย
ไม่เคยเจอหน้ากันด้วยไม่เคยคุยกันด้วยแต่ร้านของเขาเนี่ย
มีกำแพงหลังร้านติดกับกำแพงหลังบ้านของผู้ก่อเหตุ
นี่แบบนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีความไม่พอใจแบบไหนอะไรยังไงกัน
แต่ถ้าทางฝั่งอู่เขาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงปืน
จากบ้านของ หลังที่ผู้ก่อเหตุอยู่เนี่ยแทบทุกคืน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ตำรวจจะมาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
แต่เจ้าของอู่กับภรรยาบอกว่ายังกลัวอยู่นะครับ
เพราะภาพมันติดตาเหลือเกินบุกเข้ามาในอู่เขาสองรอบอะ
อันนี้รอบล่าสุดที่ตำรวจเนี่ยมาจับเอาไว้ได้ทัน
เขาไม่ใช่สร้างหรอกเขาก็ยิง ได้ยินแต่เสียงแค่นั้นแหละ
ก็ได้ยินแต่เสียงครับผม ทุกวันไหมคะ?
ก็ไม่ค่อยทุกวันช่วงหลังเลยมาทีเลย
ช่วงที่มันจะมาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยไปยุ่งกับมันเลย

ตอนนั้นเราเองก็เคยชินไปแล้ว อยากให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดียังไงบ้าง
ไม่รู้จะให้ดำเนินยังไงเขาก็ไปรักษาตัว
ชาวบ้านอีกหลายหลังคาเรือนนะฮะที่เดือดร้อนนะครับ
แล้วก็กลัวพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มาก
คือพกปืนขนาดนี้เป็นใครใครก็กลัวนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปที่บ้านของคนก่อเหตุนะครับ
ก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านนะ แต่ประตูบ้านปิดนะฮะไม่เจอใครนะครับก็เลยไม่ได้ถามข้อมูลกัน
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุ ไประรานเขาเพราะอะไร
ภูมิกับการสพเมืองจังหวัดสุรินทร์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีนี้จากการก่อเหตุของผู้ชายคนนี้มีทรัพย์สินเสียหายนะครับ
แต่ไม่มีคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตผู้ก่อเหตุตำรวจคุมตัวไว้ได้
ซึ่งมีอยู่สองสามกระบอกนะฮะ คือดัดแปลงแบบใช้กระสุนจริงได้อะ อืม
เดี๋ยวนะคือมีได้ยังไงอะ ไม่แต่เขาเป็นคนป่วยไงครอบครัวทำไมปล่อยให้มีอะ พวกนี้ก็สั่งซื้อนี่แหละ
ก็นี่ไงอยู่ที่ว่าครอบครัวดูแลยังไงไงใช่ไหมแต่มีสองสามกระบอกอะตำรวจบอกอะไปตรวจค้นได้ไปยึดได้ที่บ้านอะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาแล้วก็ส่งตัวฝากขังดำเนินคดี แต่พ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุ เขามาขอประกันตัวออกไป
โดยอ้างเหตุผลว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิต ขอรับตัวไปบำบัดรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
และจะชดใช้ค่าเสียหายกับทางอู่ซ่อมรถที่รถเขาเสียหายให้ ซึ่งเขาตีราคามาแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยหมื่นสามพันบาท
นี่ฮะตำรวจบอกว่าทางพ่อแม่เขามารับตัวไปแล้ว บอกต้องเอาไปรักษาอาการทางจิต อืมนะคะดูแลกันด้วยนะคะ